พูดถึงเรื่องนี้กันเยอะอยู่เหมือนกันนะคะเพราะว่านางเอกดังอย่างคุณเกรซกาญจน์เกล้า
กลายเป็นว่าเธอเป็นยอดนักสืบหญิงไปแล้วนะคะ หรือฮะ
คืออย่างที่เราทราบว่าเธอถูกคนร้ายขึ้นบ้านใช่ไหมคะ
ขึ้นบ้านแล้วก็ขโมยของไปกระเป๋าแบรนด์ดังแพงแพงเนี่ย
ถูกคนร้ายเอาไปมูลค่าความเสียหายสามล้านกว่าบาท
ทีนี้เธอเป็นยอดนักสืบหญิงเธอร่วมมือกับแบบช่วยเจ้าหน้าที่อะ
จนสุดท้ายสืบสอจนเจอจนรู้ตัวคนร้ายด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราไปดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ

ตอนนี้นะคะเราก็มาดักรอนะคะ
อยู่ที่คอนโดแห่งหนึ่ง
ซึ่งจะเป็นการหลอกล่อการรับซื้อกระเป๋าของดิฉัน

บอกว่าตำรวจจับคนร้ายที่ขโมยกระเป๋าและเครื่องประดับแบรนด์เนม
หลายรายการจากบ้านเมื่อเจ็ดตุลาคมความเสียหายสามล้านกว่าบาทนะคะ
คุณเกรสบอกว่าตามของกลับคืนมาได้เกือบหมดแล้ว
ขอบคุณพลังโซเชียลขอบคุณสื่อมวลชนและทุกคนเลยค่ะ
ที่ช่วยกระจายข่าวจนรวบตัวคนร้ายเอาไว้ได้
ที่สำคัญคือตำรวจสพคูคศปฏิบัติหน้าที่แบบอดหลับอดนอนสองวันเต็ม
จับคนร้ายได้แล้วก็ไปให้ปากคำเพิ่มเติมที่สพคูคศ
คือคุณเกรสเนี่ยร่วมด้วยไง ร่วมกับเจ้าหน้าที่ ครับ
ช่วยกันทำงานกับเจ้าหน้าที่ค่ะจนสามารถจับคนร้ายได้
ครับ ที่สุด

นี่ก็อยู่ที่สพคูคตนะคะ
กำลังทำการสอบปากคำอยู่ว่าอะไรยังไงมีอะไรหายบ้างราคาเท่าไหร่
เหตุเกิดที่ไหนอะไรยังไงครั้งสุดท้ายเห็นอะไรยังไงนะคะ

ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะผู้เสียหายขอบคุณ
ลำบากเหมือนกัน สวยสุดๆ
ตีหนึ่งตีสองไม่ได้กลับบ้านคุณตำรวจก็อึดสุดๆ
คือคุณเกรซแถลงข่าวแบบนี้ค่ะว่าเธอนี่แหละวางแผนล่อซื้อนะคะ

จนตำรวจจับคนร้ายได้
บอกว่าหลังจากโพสต์แจ้งข่าวไปเมื่อวันศุกร์ ตกเย็นเธอก็ไปตามหาเบาะแสจากร้านรับซื้อกระเป๋ามือสองทันที

พอรู้ว่ามีคนต้องสงสัยมาขายกระเป๋าก่อนหน้านี้ แล้วเช็คกับที่เป็นข่าวแล้วปรากฏว่าแบบเดียวกันเป๊ะ
เลยแจ้งให้คุณเกรซได้รู้ หลังจากนั้นก็ให้คนรับซื้อกระเป๋านัดแนะกับผู้ร้าย
ที่จะมาขายของอีกล็อตหนึ่งนัดกันที่สถานที่แห่งหนึ่งแล้วคุณเกรซก็คุยกับตำรวจให้ตำรวจห้านายตามไปด้วย

พอเช็ครูปภัณฑ์สันธารแล้วเห็นว่าใช่แน่ใช่คนร้ายจริงก็ให้ตำรวจแสดงตัวจับกลุ่ม
คุณเกรสก็นั่งซุ่มอยู่บนรถแล้วก็เดินตรงปรีไปตามจับคนร้ายด้วยอะค่ะ

คุณเกรสได้กระเป๋ากลับคืนมาทุกใบ

คนร้ายสารภาพแบบนี้นะคะ บอกว่าเป็นช่างตัดผมอยู่แถวร้านแถวแถวพระราม

ปีนบ้านคุณเกรซเข้าไป ตอนนี้ผู้ก่อเหตุถูกขังเรียบร้อย อืม
เพราะว่ามีคดีรักทรัพย์ติดตัวอยู่ก่อนหน้านี้แล้วด้วย

คุณเกรสเลยขอบคุณทุกอย่างเลยทั้งสื่อทั้งพลังโซเชียล
ช่วยให้เธอจับคนร้ายได้แล้วก็ได้ของคืนนะคะ
คุณเกรสเลยได้ฉายาใหม่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ

นาตาชาโรมานอฟตัวละครยอดนักสืบหญิงในหนังมาเวลอะค่ะ
คือเขาจะเป็นสายลับหญิงที่เป็นนักสู้มือเปล่า

ถ้ามาเวลเนี่ยจะมีพวกพลังพิเศษทั้งนั้นใช่ไหมพวกสไปเดอร์แมนไอรอนแมน

นาตาชาโรมานอฟตอนนี้ได้ฉายาแบบนี้
ในคืนวันแรกก็มีมีความกลัวนะคะ เพราะว่าความจริงแล้วอะมันมัน มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะแบบอุกฉกรรจ์อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็มันค่อนข้างอันตรายด้วยถ้าสมมุติว่าในตอนที่เราโดนขโมยเราโชคดีที่เรายังหายแค่ของอะไรอย่างนี้
ไม่ได้มีใครเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมก็ก็มีความหวาดระแวงอยู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่วันตอนนี้ก็ทุกคนก็สภาพจิตใจดีขึ้นโอเคขึ้นแล้วค่ะพอได้ของกลับคืนแล้วก็รวมถึงจับตัวคนร้ายได้แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คนเหมือนกันถามว่าแบบเอ้ยกลัวเหรอไม่กลัวเหรออะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออในในนาทีตรง
นั้นของที่มันเป็นของเราจริงเราก็รู้สึกว่าเออเราอยากเห็นว่ามันเกิดกระบวนการอะไรบ้าง
ใดบ้างเราอยากเห็นในสิ่งที่มันเกิดขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะ
ก็เลยรู้สึกว่าเอออยากที่จะลุยเองแต่ว่าใดแล้วในขั้นตอนของการรวบอะ
เกรสก็ไม่ได้อยู่ตรงนั้นหลายคนก็จะแบบเออส่งกำลังใจมาส่งความเป็นห่วงมาอะไรอย่างเงี้ย
ก็ขอบคุณไว้ด้วยนะที่นี้
คือคนก็เป็น ห่วงกลัวเธอจะไม่ปลอดภัยแต่ คุณเกรซ อันนี้ทำท่าให้ดู ครับอ่า นี่
ท่าสายลับเลย ใช่ค่ะแต่เธอบอกว่าช่วงจังหวะที่ตำรวจรวบตัวคนร้าย
คือเธอไม่ได้ไปอยู่จังหวะรวบตัวไงแต่เธอก็ช่วยล่อซื้อช่วยอะไรอะไรอย่างนี้

คือของเธอของแบรนด์เนมทั้งนั้นก็เลยดูเลยว่าเขาไปประกาศขายตรงไหน
พอเห็นนี่มันของเรานี่ว่ะ ก็แจ้งตำรวจ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วกระเป๋าแบรนด์เนม
มันจะมีการ์ดมีหมายเลขนำเบอร์อะไรแบบนี้ค่ะ
ติดต่อขอซื้อขอดูของตำรวจไปถึงก็รวบเลยใช่ค่ะอ่า